ดูเรื่องของรถตกคลองกันหน่อย

แล้วมีพลเมืองดีเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เอาแกลลอนมายัดเนี่ยมันลอยขึ้น งั้นไม่ไปหรอกมันจมหน้าจมเลน เอาแกลลอนมายัดยัดให้
โอ้โหมันลงไปยังไงครับคุณ

เนี่ยจมลงไปแบบนี้ที่คลองตรงนี้คนก็คงงงเอ๊ะ
ตรงนี้มันก็เหมือนไม่ได้มีถนนถนนอะไรให้มาขับแล้วจมยังไง

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา

เขาบอกตรงนี้มันอยู่บริเวณชุมชนหัวบ้านคลองบางเหล่า
อยู่ในซอยเคหาร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดแยกหนึ่งนะคะตรงเขตสะพานสูงกรุงเทพเรา
ทีนี้ตรงนี้มันมาถึงตรงนี้แล้วเขาเหมือนเขาขับมาแล้วมันเป็นทางตัน
แล้วมันก็มีลักษณะเป็นคลองกั้น
เขาก็จะมีราวเหล็กเอามากั้นเอาไว้ให้รู้เป็น สัญลักษณ์นะคะครับ
แล้วก็มีสะพานเล็กไอ้สะพานเล็กเอาจริง
ถ้าคนแถวนั้นในพื้นที่เขาจะรู้ว่ารถอะอย่ามา

มันไม่ได้มันได้แต่มอเตอร์ไซค์ มี ครับ
มอเตอร์ไซค์จะมาอยู่ตรงเส้นนี้ประจำนะคะ
แต่คนขับรถยนต์เขาบอกแบบนี้นะว่าไปเหยียบเกียร์ผิดอะ
คือแทนที่จะไปเหยียบเบรกดันไปเหยียบคันเร่ง แล้วรถมันเลยไปพุ่งชนราวเหล็กที่เขากั้นเอาไว้ตรงนั้นเสียงดังสนั่น เอา
มันก็ตกลงไปในคลองคนแถวนั้นรีบออกมาดูทีนี้ตอนเกิดเหตุมีพลเมืองดีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนางสาวนิสะนะคะ
กระโดดลงไปเลยนะไม่ได้ห่วงตัวเอง
กระโดดลงไปช่วยเป็นคนแรก
ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกรถยนต์ยังไม่จมน้ำนะ

แล้วบอกให้ตัวคนขับกับคนที่นั่งมาด้วยผู้โดยสาร

สุดท้ายเธอช่วยผู้หญิงออกมาได้ก่อนนะ

ยังดีที่คนในรถก็ยังมีสติอยู่นะ
ใช่เอาเรือไปรับมาขึ้นฝั่งด้วยนะ

ทั้งคู่ปลอดภัยนะคะแต่ว่ามีอาการมึนงง
แล้วก็ตกใจมากคุยไม่รู้เรื่องอะนะ
คนที่เขาเป็นเจ้าของคลิปคุณโอค่ะ
ยอมรับแบบนี้ว่าตอนนั้นตกใจนะ

และพลเมืองพลเมืองดีกับชาวบ้านสติดีจริงๆค่ะ
เอาเรือลงไปเนี่ยก็คือนั่นแหละค่ะ
ลงอ่าพี่พี่สาวที่โดดลงไปช่วยอะค่ะ
ก็เอาเรือลงไปช่วยกันคนแถวนั้นก็ไปช่วยกัน
ก็ถามถามเขาว่าเขามายังไงทำไมถึงขับมาแรงขนาดนี้อะไร

เขาบอกแบบนี้ว่าเขาเหยียบเกียร์ผิด
แล้วก็ตอนแรกบอกให้เขารอตำรวจก่อนอะไรก่อน
เขาก็บอกว่าเขารอไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ก็จมน้ำหมดเขาไม่มี
เขาไม่มีเบอร์ติดต่อประกันหรืออะไรเลย
เขาก็เลยขอกลับไปอาบน้ำแต่ง
อาบน้ำแล้วก็ไปติดต่อประกันไปติดต่อญาติแล้วก็มาใหม่
โอ้โหนี่แหละค่ะก็คือพลเมืองดีช่วยจริง
แล้วทีนี้เนี่ยประเด็นคือรถมันเอาขึ้นไม่ได้หรอก
เขาก็ต้องทิ้งรถไว้อยู่แบบนั้นมาสองวันแล้วนะคะ
ก็ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะคือรถมันก็ยังอยู่ในคลอง
แล้วก็ต้องรอคือต้องใช้เครนด้วยความที่รถมันใหญ่

แต่ตรงนี้จะกู้ซากรถยากมากนะคุณนะ
เครนก็เข้ามาตรงนี้ไม่ได้
รถใหญ่รถเครนจะเข้ามายังไงนะคุณฮะ
จริงเขาเหมือนลักษณะเอาเชือกไปผูกไว้ด้วยนะ
กลัวว่าคือรถมันจะจมแต่เอาจริงมันก็จมลงไปแล้วล่ะค่ะ
ที่เมื่อกี้เขาบอกเอาแกลลอนเอาแกลลอนลองไว้ให้มันลอยขึ้นมาเนี่ยนะ นะครับ

ขับรถขับราต้องระมัดระวังกันด้วยนะ
อย่าเหยียบผิดอย่าเหยียบถูกนะครับคุณ